เล่าข่าวกันต่อถึงเรื่องของยาบ้าเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะครับ
คือมันมีพัสดุปริศนาจ่าหน้ากล่องพัสดุถึงคนตาย

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาประชุมประชาคมกันอยู่
เขาก็รับกล่องพัสดุนี้ไว้แทน
เพราะว่าชื่อที่ถูกจ่าหน้ากล่องมา
มันเป็นชื่อของลูกบ้านที่ตายไปแล้วตั้งเจ็ดปี

พยายามติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ
แต่ติดต่อไม่ได้ไงก็เลยต้องมาให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

คือพัสดุนี้มันมาถึงที่ชุมชน
ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้ทางผู้ใหญ่ของอำเภอ
ผู้ใหญ่ของจังหวัดต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับ
โดยนายวิสูจนอินทรกำเนิดในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลวังอำเภอท่าชนะนะครับ
ว่าเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนมาส่งของมาส่งพัสดุ
แล้วก็ระบุชื่อของลูกบ้านซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเองกับลูกบ้านคนอื่นก็เลยตัดสินใจ
เพราะว่าพัสดุนี้มันน่าสงสัย

ก็เลยค่อยแกะกล่องออกดูปรากฏคุณ
พบยาบ้ามัดใหญ่แล้วก็ล็อตใหญ่จริง
เอาเข้าจริงนับได้ถึง สี่หมื่น เมตรนะครับ
โดยเหตุเกิดขึ้นขณะที่ทางผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านคนอื่น
กำลังประชุมที่สาราประชาคมของหมู่บ้าน
แล้วก็มีพนักงานของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง

เนื่องจากไม่สามารถติดต่อผู้รับได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
เมื่อผู้ใหญ่ดูชื่อที่จ่าหน้าพัสดุ
ก็พบว่าเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว หกถึงเจ็ด ปีก่อน
จำได้ว่าลูกบ้านคนนี้ตายไปแล้ว
คือนายเฉลิมนินวันนะครับขณะที่เสียชีวิตนั้นอายุ ห้าสิบสาม ปี
ตัวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางญาติรวมถึงลูกบ้านคนอื่น
ก็เลยรับวัสดุพัสดุนี้ไว้แทน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าในเมื่อมันส่งมาถึงคนตายแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดต่อหน้าพนักงานขนส่ง
แล้วก็ต่อหน้าชาวบ้านที่มาประชุมที่สาราประชาคมแห่งนี้

เปิดไปเปิดมาพบไอ้ห่อที่เขียนว่า เก้าเก้าเก้า เนี่ยนะ
แล้วก็เปิดเข้าไปดูอีกทีโอ้โห
ยาบ้าเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยตกใจ
ก็เลยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาตรวจสอบนะครับ
เฉลิมศรีไปแล้วประมาณห้าหรือหกปี แล้วว่าบ้านที่บ้านเขาก็ไม่มีญาติพี่น้องแล้วตอนนี้เพราะว่าญาติพี่น้องของเขาก็ไปอยู่ชลบุรี
ก็ไม่รู้ว่าบันดาลเหตุยังไงก็มันเป็นยาเสพติดจริงด้วย
กลายเป็นยาบ้าล็อตใหญ่ปริศนาเลยนะ
ว่าตกลงแล้วจะส่งถึงใครกันแน่นะครับ
ทีนี้ตำรวจนะครับก็ต้องทำการขยายผลนะครับ
ซึ่งตำรวจสพท่าชนะก็จะเชิญบุคคลแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ดำเนินการขยายผลว่าส่งมาจากไหนอย่างไกลนะครับ